เคยคิดไหมว่าเฮ้ยรถเราจะเอาไปจอดที่ไหนดี
ตามต่างจังหวัดก็ต้องไปจอดที่ถนนสูงใช่ไหม

ทีนี้พี่เบิร์ตถ้าพี่เบิร์ตเจอเหตุการณ์แบบนี้
ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูเผื่อจะได้ผล
ดูดีนะอันนี้ภาพยังเห็นไม่เท่าไหร่

เอ้ยวัดหัวสะพานบ้านเรา
นี่เอาถังน้ำใหญ่มาเลยค่ะพี่เบิร์ตค่ะ

มาผูกข้างละสามถัง

ทำคล้ายแพร่อะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่
เออลองดูนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วถามว่าเนี่ยเขาจอดไว้ตรงไหนอะ
วัดหัวสะพานที่ว่าเนี่ยอยู่ที่กันทราลมนะคะ

แปลว่านี่คือประเทศไทยไม่ใช่ที่จีนนะ

โอ้โหจีเนียสทำไมเราคิดไม่ได้

คือไม่รู้ไม่มีใครยืนยันว่าทำแบบนี้แล้วจะได้ผลจริงหรือเปล่า
แต่เขาแชร์กันในเพจเฮียขับรถ

เรียกรอยยิ้มขำ ใครเรียนสายวิทย์บ้างเนี่ย ได้ไหมอย่างนี้มีป่ะเรา
มีใครเรียนสายวิทย์ไหม นี่สายอะไรคะ วิตฐาน
เล่นอยากเล่น น่าจะจบเอกด้วย